อย่างนี้ไม่เน็ต อย่างนี้กลองไม่ชัด โอ้ย โลมาสีชมพูครับ
โลมาสีชมพูครับ
มพูครับ เออนั่นรอย
โชว์บาท ไป คุณตาและพี่น้องเอ้ย

โลมาสีชมพูครับผม เกาะพะงันบ้านเรา กี่ตัวเดียว
อันนี้ที่เห็นคู่กันสองตัวอยู่นะครับ
ถึงถึงถึงถึง โอ้โห กล้องเราไม่ค่อยชัดต่อไอโฟน อุ้มเล่นน้ำมันใหญ่แล้ว อุ้ย
ปลาไม่ต้องตกแล้วครับผมตอนนี้ไลฟ์สดอย่างเดียว โอ้
นี่ไลฟ์สดอย่างเดียวปลาไม่ตกแล้ว น็อกแล้ววันนี้น็อกแล้ว
โอ้ย มาหรอกไม่เลยมันเล็กเลย น็อกแล้วครับน็อกแล้วเออ เอาใครไม่เคยเห็นนะชมฮะ
ใกล้มากใกล้แคมเรือเลย จับวัวดีดิ ไอ้ยา อันนี้สองตัวครับ จับวัวดิ
คู่กันตัวที่สามอยู่ข้างล่างตัวที่สามอยู่ข้างล่าง
โอ้ย โอ้โหสวยงามมากมาย แต่กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ
กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ พ้นน้ำพ้นน้ สามตัวครับ
สวยงามมาก รักเลย เบ็ดเบิดไม่ตกแล้วครับ

หลังแต่ครับหลังแต่ ความสมบูรณ์ของบ้านเราเกาะพะงัน
ขึ้นมาเล่นข้างเข็มเรือ นี่ฮะ นี่ฮะ
หัวเรือแล้ว แต่ไม่ค่อยเห็นนะพี่น้อง กล้องไม่ค่อย
ลุงเลย โอ้ย โอ้ ย
ตามมายังทันนะนะว่ายังเล่นอีกหลายชั่วโมงฮะ

ได้แล้ว นะฮะเห็นแวบ

มาหนังสปีดมาเก็บประวันแล้วนี่มาไอ้ลงมาแล้วนี่มา

เราว่าแต่ว่าหัว
ง